คุณผู้ชมครับมาตามเรื่องใหญ่อีกหนึ่งเรื่องนะครับ

เพราะว่าบุรีรำเขาจะมีการติดสติ๊กเกอร์

เพื่อเป็นการยืนยันว่าท่านปลอดจากเชื้อโควิด สิบเก้า
แต่ว่ามันมีกรณีที่ชาวบ้านที่หมู่๑๒
ตำบลหนองแวงอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรำเนี่ย
ได้มีการถ่ายคลิปแล้วก็เอามาโพสต์ในโลกโซเชียล
ว่ามีผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองตำบลหนองแวง
อำเภอระหารทรายจังหวัดบุรีรำนั่นแหละ
เอาสติ๊กเกอร์จะมาติดให้กับบัตรประชาชนของลูกบ้าน
แต่ปรากฏว่ามีการเรียกรับเงินจากชาวบ้านคนละ ยี่สิบ บาทนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำได้รับทราบ
คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบุรีรำได้เข้าตรวจสอบ
แล้วก็คุณเนวินชิดชอบที่ปรึกษาคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบุรีรำ
ก็มีการโพสต์หากใครพบใครเจอเหตุการณ์แบบนี้
ให้แจ้งความได้เลยเอาผิดได้เลย
เพราะว่าสติ๊กเกอร์เหล่านี้ติดให้ประชาชนฟรี
กับการที่ประชาชนต้องได้รับการตรวจสุขภาพ
และเชื่อว่าและถือว่าท่านนั้นเป็นผู้ที่ปลอดจากเชื้อโควิดจริงนะครับ
แต่คุณดูสิคลิปนี้มันถูกเผยแพร่ออกไปใช่ไหมฮะ
ทำให้คนแชร์คลิปนี้จำนวนมาก
เพราะว่ามีเสียงของชาวบ้านซึ่งเป็นผู้หญิงก็เหมือนโวยวายว่า
ทำไมต้องเสียยี่สิบบาทแล้วเสียตั้งหกสิบบาทอะไรอย่างนี้นะฮะ
คลิปมันถูกแชร์ออกไปถึงหูคณะกรรมการในการตรวจสอบ
ตอนนี้ทางจังหวัดมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสองตำบลหนองแวงแห่งนี้แล้วนะครับ
ทีมข่าวของเราอยากรับทราบความจริงเพิ่มเติม
ก็เลยลงพื้นที่ที่บุรีรำ
ไปยังหมู่สิบสองตำบลหนองแวงอำเภอละหารทรายนะฮะ
ก็เพื่อจะไปที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านที่ถูกกล่าวหา
แต่ไม่พบผู้ใหญ่บ้านครับพบเพียงภรรยา
และภรรยาผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าผู้ใหญ่ไปปฏิบัติหน้าที่
ที่จุดตรวจโควิดในหมู่บ้านนี่แหละ
ทีมข่าวของเราก็เลยออกลาดตะเวน
ไปตามหาตัวผู้ใหญ่บ้านที่ด่านตรวจโควิดแต่ก็ไม่พบนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยหวนกลับมาที่บ้านผู้ใหญ่บ้านอีกครั้ง
ก็เลยจะมาพูดคุยกับภรรยาของผู้ใหญ่บ้านนี่แหละฮะ
ปรากฏว่าภรรยาของผู้ใหญ่บ้านก็นั่งหน้านิ้วคิ้วขมวดเลยนะ
เครียดแล้วก็มีปาดน้ำตาบ้างในบางครั้ง
โดยขอความเป็นธรรมให้กับสามีของเธอนะครับ
โดยเธอยืนยันบอกว่ากรณีที่เป็นข่าวเป็นคราวออกมา
เป็นคลิปออกมาและในวันที่แจกสติ๊กเกอร์ให้กับชาวบ้าน
วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา ตัวผู้ใหญ่บ้านของเธอนะครับ
ซึ่งได้รับสติ๊กเกอร์มาจากอำเภอ
และก็จะเอาสติ๊กเกอร์เหล่านี้มาติดให้กับชาวบ้าน
เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนก่อนทีนี้ล่ะครับ
ในขั้นตอนในการที่จะลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์
ทีนี้ผู้เท่าผู้แก่หรือว่าชาวบ้านในชุมชน
ก็อาจจะไม่ถนัดถนีนักใช่ไหมคุณลงทะเบียนกันไม่ค่อยเป็น
ตัวของภรรยาผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ตัวผู้ใหญ่บ้านเอง
ก็เลยได้ชักชวนให้เด็กนักเรียนในหมู่บ้าน
หรือว่าลูกหลานในหมู่บ้านที่พอจะรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์
อะไรแบบนี้มาช่วยมาช่วยทำให้คนแก่คนเท่าเขาหน่อย
ซึ่งคนแก่คนเท่าหรือชาวบ้านที่พอเด็กไปช่วยทำให้แล้ว
ลงทะเบียนได้เรียบร้อยแล้วรับสติ๊กเกอร์เรียบร้อยแล้ว
ก็เลยแสดงน้ำใจให้ค่าขนมตอบแทน
แต่ไม่ได้ตอบแทนผู้ใหญ่บ้านหรือตอบแทนภรรยาผู้ใหญ่บ้าน
อันนี้ภรรยาเขาบอกนะ ภรรยาผู้ใหญ่บ้านบอกว่า อ่า
ผู้เท่าผู้แก่ก็ให้เงินค่าขนมตอบแทนเด็ก
เอาลูกเอายี่สิบบาทไปกินขนมกันนะเอาห้าสิบบาทไปลูก
ไปห้าสิบบาทบางคนพอจะมีเงินหน่อยก็เอาไปร้อยบาทเลยนะครับ
ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีใครเรียกเก็บเงิน
หรือว่าเรียกร้องที่จะเอาเงินเลยสักบาทหนึ่งนะครับ
ภาพที่ปรากฏในคลิปเป็นภาพที่ลูกบ้านคนหนึ่งในหมู่บ้าน
อาจจะเข้าใจผิดคิดว่ามีการเรียกเก็บเงิน
เลยให้ลูกชายเนี่ยเอาเงินมาให้ หกสิบ บาทนะครับ ตอนเขามาน่ะ ที่เขามาลงสติ๊กเกอร์น่ะเขาบ่ได้มาเองนะ ก็ให้ลูกชายเขามามา ก็ให้ลูกชายเขามาลงสติ๊กเกอร์มันบ่ ลงสติ๊กเกอร์ปุ๊บ คนเฒ่าก็เอออีหลาอายายให้ค่าขนมลูกคนที่แจ้งน่ะลูกคนที่ลงคลิปน่ะมันเข้าใจว่าเขาเอาเงิน แล้วมันก็เลยไปบอกแม่ว่า
ความเข้าใจผิดกันคือว่าเขาเรียกเอาเงินเขาไม่ได้เรียกเอาเงิน นะฮะในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าเอาเงินมาให้หกสิบบาทแล้วก็มีการโวยวายว่าทำไมต้องเรียกเก็บเงินทั้งๆที่ไม่ได้มีใครเรียกเก็บเงินตัวภรรยาผู้ใหญ่บ้านบอกแบบนี้เราก็เลยคืนเงินไปให้ก็คิดว่าเรื่องจะจบไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะฮะแต่กลับมีการนำคลิปไปเผยแพร่แล้วจู่ๆก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยมานำตัวสามีไปสอบสวนก็เลยอยากจะเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับสามีด้วยเพราะวันที่ติดสติ๊กเกอร์นั้นสามีหรือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
และในคลิปก็ไม่ได้มีภาพการจ่ายเงินหรือรับเงินอะไรเลย
ภรรยาผู้ใหญ่บ้านชี้แจงมาแบบนี้นะครับ
แต่ว่าทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับชาวบ้านท่านอื่นด้วย
มีชาวบ้านคนหนึ่งนะเป็นผู้หญิง
ให้ข้อมูลกับทีมของเราพร้อมทั้งน้ำตาที่อาบแก้ม
เพราะเธอเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน
ได้ยินผู้ใหญ่ประกาศว่าสติ๊กเกอร์มาแล้วสติ๊กเกอร์มาแล้ว
โดยให้ลูกบ้านนำบัตรประจำตัวประชาชนมา

เป็นการแสดงว่าคุณปลอดเชื้อโควิด
ตัวเธอเองก็รีบนำบัตรประชาชน

แต่ว่าที่บ้านของเธอมีห้าคน

ก็เลยเอาบัตรประชาชนของคนในบ้านทั้งหมดห้าคนไป
แล้วก็ได้ยินมาว่าต้องจ่ายเงิน
คนละยี่สิบบาทสติ๊กเกอร์ละยี่สิบบาท
ก็เลยจ่ายเงินไปหนึ่งร้อยบาทคุณ

เนื้อในตัวของคนในครอบครัวมีอยู่สองร้อยบาท

ก็จะเหลือเงินติดตัวเพียงหนึ่งร้อยบาท

แต่ว่าจะไปซื้อกับข้าวอะไรกินไม่ได้แล้วนะ
ต้องเอาหนึ่งร้อยบาทมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของคนในหมู่บ้าน

ก็เดินเอาเงินหนึ่งร้อยบาทมาคืนให้ที่บ้านของเธอ

ได้แต่ดีใจว่าได้รับเงินคืนหนึ่งร้อยบาทแล้ว
ก็รวมเป็นเงินในบ้านมีสองร้อยบาทเหมือนเดิมแล้วนะครับ

ก็ยังสงสัยหนูหนูก็มีอยู่แค่นั้นหนูก็ไม่มีอะไร
หนูก็พูดไปตามความจริงของหนู
เพราะว่าบ้านหนูก็จนไม่มีอะไรอย่างนี้ค่ะ

กินห้าคนนี้ จ้ะ เราสงสัยเกิดคำถามในวันนั้นว่าทำไม

แต่หนูทำตามที่แบบผู้ใหญ่ประกาศ
หนูก็ต้องเอาไปให้เขาอย่างนี้ทำตามที่เขาประกาศ
นะครับเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับ
ทางจังหวัดก็ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบแล้วนะครับ
เรื่องจริงเรื่องปลอมอะไรมันเป็นยังไงกันแน่นะครับ
ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สอง

ก็คือมีมาตรการผ่อนคลายกับร้านค้าต่าง

แต่ปิดเมืองคือเรื่องนี้แหละครับที่ต้องมีการติดสติ๊กเกอร์นะครับ
คนที่มีอายุตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไป

ต้องติดสติ๊กเกอร์บนบัตรประจำตัวประชาชนหรือหนังสือเดินทาง
เพื่อแสดงว่าท่านปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า
ซึ่งหากท่านออกไปจากพื้นที่แล้วท่านเดินทางกลับมาใหม่

ใช่ถึงจะอนุมัติในการติดสติ๊กเกอร์อีกครั้งนะครับ
ก็นี่เป็นขั้นตอนของทางจังหวัดเขานะครับ
เรามีความคืบหน้าเราก็รายงานทราบ
แต่ว่าเรื่องของการตรวจสอบถ้ามีความคืบหน้าชัดเจน

ใช่ค่ะ เรื่องสติกเกอร์ที่บุรีรัมย์นี่จะเริ่มใช้วันศุกร์นี้นะคะ หนึ่งพฤษภาคมใช่ครับ